ช่วงนี้ผมทิ้งท้ายให้แถมให้หนึ่งเรื่อง

ว่าหลายคนเนี่ยดูข่าวตลอดข่าวช่วงนี้แล้วมีอาการหิว
เพราะว่ามันเป็นช่วงแบบว่าสิบเอ็ดโมงครึ่งพอดี
โรตีเนี่ยนะ ต้องไปกินที่นี่ สุราษฎร์ธานีเขาบอกว่าร้านนี้ร้านเด็ดขายมานานแล้วด้วย พาไปทานโรตีดีกว่า ใช่ ค่ะขายมากว่าแปดสิบปีไปเลยสุราษฎร์ธานีโรตีร้านนี้เลยจ้า อะสำหรับโรตีร้านนี้นะครับอย่างที่น้องใบตองบอก
เขาขายมานานแล้วแล้วไม่ได้มี
ที่ทำโรตีมัตตะบะขายตั้งแต่สมัยไหนรู้ไหมคุณ
สงครามโลกครั้งที่สอง

ช่วงนั้นนี่เป็นช่วงที่โกโบริได้เจอกับอังสุมารินพอดีเลย
ถูกต้องแล้วก็ฟังเสียงตีขิมไปด้วย
ก็คือสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง แปดสิบปีได้อะคุณ ครับ
กว่าปีเป็นสูตรโบราณแท้เลยนะคะ

แป้งของที่ร้านจะนิ่มเหนียว
คือมันจะไม่เป็นแป้งแข็งเหมือนที่อื่นเขาบอกอย่างนี้

จะไม่ใช้น้ำมันหรือเนยทอดแป้งนะคะ

เขาจะวางแป้งทอดลงบนกระทะเลย
ทอดไปเลยเวลากินเข้าไปเนี่ย
แป้งอะมันก็เลยจะมีความแบบว่า
กรอบนอกนุ่มในเหนียวนุ่มอะ

ส่วนไส้มัตตะบะเขาจะใช้อกไก่
ผสมกับมันฝรั่งแล้วก็เครื่องเทศหอมนะคะ
ก็จะทำให้ได้รสชาติที่ลงตัวมีความหอมมัน
ทานคู่กับน้ำจิ้มอาจารย์ที่แบบแตงกวากรอบอะคุณ
นี่ผมไม่ได้ทานโรตีคู่กับมัสมันมานานมากแล้วนะ

ว่าเป็นสูตรโบราณแล้วหาทานยากด้วยนะคะ
อกจากนี้อย่างที่บอกไปว่าโรตีร้านนี้
มีหลากหลายเมนูไม่ใช่มีมัสมันอย่างเดียวนะ
มีโรตีแกงเนื้อโรตีแกงไก่หรือโรตีธรรมดาก็มี
และอย่างที่ผมบอกเหลืองข้าวเหลืองนั่นน่ะ
ข้าวหมก ข้าวหมกไก่นี่สุดเด็ดเคล็ดลับเลยนะคะใครอยากจะไปลองความอร่อยของร้านนี้
เขามีนี่เครื่องดื่มอย่างชาชัก ต้องทานคู่กับโรตี
อันนี้อร่อยเด็ดเลยชาชักกับโรตีนะคะไปได้ที่ร้านบิสมินลานะคะ
ร้านดิสมินลานะจะบอกพี่กัดให้ว่าร้านเนี่ยตั้งอยู่ที่หน้าถนนหน้าเมือง

ร้านตั้งอยู่ที่ถนนหน้าเมืองตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดสุราธานี
อยู่แถวริมเขื่อนแม่น้ำตาปีคุณ
งั้นก็หาไม่ยาก ใครแวะเวียนมาที่จังหวัดสุราธานี
ก็ลองแวะมาชิมกันได้นะคะหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้
หมายเลขโทรศัพท์นี้เลย ศูนย์ แปด สอง ห้า สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด นะคะ
ร้านเขาเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็น
เห็นแบบนี้แล้วเวลาสั่งมานะอีกหนึ่งอย่างที่แนะนำให้ทาน
ก็คือต้องสั่งด้วยก็คือซุปหางวัว
หมกเนื้อข้าวหมกไก่ซุปหางวัว
โรตีมัตตะบะชาชักโอ้ยอยากจะชักตอนนี้
อยากกินอยากกินอยากอยากจะกินอยากจะไปใครมีโอกาสไปสุราษฎร์ธานี
อย่าลืมแวะเวียนกันไปเพราะว่าเป็นสูตรโบราณที่แบบ
อร่อยเด็ดจริงไม่อร่อยเนี่ยเราไม่นำเสนอหรอกจ้า